มาคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
มาวิเคราะห์ให้ฟังกันกับเรื่องของหุ้น
รวมทั้งเรื่องของเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าด้วย
วันนี้มาคุยสดกับผมในรายการนะครับสวัสดีครับ

ก่อนไปเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
มันเกิดอะไรกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้ครับเนี่ย

เมื่อเช้าผมเปิดข่าวดูตลาดหุ้นอเมริกาก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อคืนอเมริกาก็ปรับลดมาก็พันกว่าจุดนะฮะ

แล้วก็ถ้ามาดูคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หลาย ๆ ตลาดก็ลบมาประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์กันหมดนะครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันต่อเนื่องมาจากสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วละนะครับ
ซึ่งนักทุนหลายคนสังเกตเห็นว่า
เขามีการพูดถึงเงินเฟ้อในท่าทีที่เปลี่ยนไปครับ
คือจากช่วงปลายปีเขาบอกว่าเงินเฟ้อ
อาจจะเริ่มนิ่ง ๆ แล้วนะครับแต่พอมาครั้งล่าสุดเขาบอกว่าเริ่มทยอยปรับตัวเป็นลำดับ
ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงต่อเนื่อง
ครับอันนี้นักลงทุนก็คาดการณ์ว่าเฮ้ยพอน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น อันนี้น่าจะดันให้เงินเฟ้อ ในระยะกลางเนี่ยสูงตามขึ้นไปด้วย อืม ครับ

เรื่องของการขับดัน เพราะฉะนั้นเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้พูดถึงกันเยอะครับ
เรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นบริษัทต่างประเทศที่เราเห็น
อันนั้นเขาผลิตออกมาขายแล้ว
จนตอนนี้เนี่ยค่ายรถยนต์หลายค่ายครับ
ก็เริ่มมาทำเรื่องรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น
ผมเชื่อว่าในอีกไม่เกินห้าปีจากนี้
เราน่าจะได้เห็นใช้งานกันมากขึ้น

ผู้บริโภคนักลงทุนต้องจับตายังไงบ้างครับ
ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของรถไฟฟ้าคือว่ามันใช้ชิ้นส่วนน้อยครับ
เขาบอกว่ารถยนต์รถไฟฟ้าที่จะประกอบกันเนี่ยใช้ชิ้นส่วนชิ้นส่วนเป็นแค่ ยี่สิบ กว่าชิ้นเท่านั้น
ต้นทุนในการดูแลรักษาต่ำนะครับ

ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างที่ประกอบกันเป็นรถยนต์เชื้อเพลิงเลยนะครับ
และสิ่งที่น่าติดตามก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยบ้านเราอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับพลังงานเชื้อเพลิงทั้งหมด
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เอกชนต้องปรับตัวกันมากนะ
แล้วก็ต้องมาตามดูครับว่า

จะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมรถยนต์เลยนะครับ
ก็เรื่องของชิ้นส่วนมันมีน้อยนะครับ
เรื่องของอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยก็ยานยนต์เป็นอันดับสองนะครับ
แล้วก็เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับ
คุณก๊อฟลองนึกภาพว่าถ้าแท็กซี่ทุกคันไร้คนขับ

ถ้าเป็นผู้บริโภคอย่างเราได้ประโยชน์ฮะ
เพราะอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ทั้งภาครัฐทั้งเอกชนเอง
ก็กำลังพยายามระดมสมองกันอยู่ฮะ
ผมเห็นต่างประเทศเริ่มทดสอบรถยนต์ไร้คนขับกันบ้าง

ส่วนเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ

เนี่ยวันนี้เรามีคัดเลือกหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่ทำธุรกิจ

สไลด์ก็จะเห็นว่ามันมีอยู่มีสองกลุ่มนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การชาร์จ

ส่วนที่บริษัทที่ผลิตพวกชิ้นส่วนรถยนต์จริงๆ

แล้วก็ที่ทำไปกับชิ้นส่วนอลูมิเนียม

ใช่ครับเป็นหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ครับ

ซึ่งผมคัดเลือกคร่าวไว้ประมาณนี้
ซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านนักลงทุนสนใจ
ผมว่าก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดู อา
มันมีข้อควรระวังกับจุดด้อย

ส่วนใหญ่สัดส่วนรายได้ของเขา

บางบริษัทเพิ่งจะเริ่มวิจัยด้วยซ้ำนะครับ
แต่บางบริษัทก็มีเหมือนกันที่เริ่มที่เริ่มผลิตแล้วอย่าง

ที่เขาสั่งให้ทำชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้าละ
แต่สัดส่วนรายได้ถ้าเทียบกับรายได้หลักของเขาทั้งหมด

เพราะฉะนั้นเรื่องของช่วงธุรกิจเนี่ยเรานึกภาพ

ช่วงต้นอาจจะต้องลงทุนลงแรงเยอะ ครับ

กว่าตลาดไม่รู้ว่าทำของไปแล้วตลาดจะชอบไหมเนี่ย

เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้ก็ต้องเรียนว่าท่านผู้ชมต้องต้องคือน่าสนใจครับ
แต่ว่าต้องติดตามต้องศึกษาข้อมูลให้ใกล้ชิดนิดนึง
อาจจะต้องแบบรอดูยาวนิดนึง ใช่ครับ
สุดท้ายสรุปนิดนึงหลังจากนี้ไปนักลงทุนหุ้นมันตกลงมามากขนาดนี้
แล้วหุ้นรถยนต์เองเรายังคงต้องจับตามองอยู่
หลังจากนี้ควรจะวิเคราะห์ควรจะระวังประเมินยังไงดีครับ
ผมว่าช่วงนี้ถ้าช่วงตลาดหุ้นลงมาแบบนี้
อารมณ์ของนักทุนทั้งตลาดเนี่ยก็คงดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะที่จะซื้อขายกันในแดนลบกันซะเยอะนะครับ
ก็ต้องตามดูครับว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดหุ้นหรือวันนี้เนี่ยเปิดมา

ต้องดูว่าสัปดาห์นี้ที่เหลืออีกสี่วันจะเป็นยังไง
แล้วก็ ตัวแปรสำคัญในประเทศก็คือเรื่องผลประกอบการครับ
ช่วงนี้หลายบริษัทก็จะทยอยประกาศผลประกอบออกมานะฮะ
ก็ลองติดตามบริษัทที่กำไรเติบโตดีๆ มีโอกาสจ่ายปันผลสูงครับ

มาฝากในวันนี้ลองไปวิเคราะห์ลองไปประเมินความเสี่ยงดูกับเรื่องของการลงทุนนะครับ
ถ้าเกิดว่าเรารู้ทันเรามีข้อมูลมากพอ
คุณผู้ชมก็จะได้ประโยชน์กับการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์หลวงที่มาร่วมวิเคราะห์ให้ฟังกัน